ส่วนที่จังหวัดอุดรธานีนะคะลูกชายคนหนึ่งคลั่งค่ะ
โมโหมากเลยที่แม่แม่ปล่อยให้ภรรยาหนีออกจากบ้านไป
เพราะว่าเขาทะเลาะกันก่อนหน้านี้พอภรรยาหนีออกจากบ้านไป
เขาก็โมโหแล้วบอกว่าแม่ทำไมไม่ห้ามล่ะ
หลังจากนั้นแม่ออกจากบ้านไปค่ะออกจากบ้านไปแป๊บเดียวเท่านั้นเอง
เผาบ้านตัวเองเสียหายทั้งหลังเลยนะคะให้คุณผู้ชมดูคลิปค่ะ มันเมายัง บ่ โอ้ด่าอีหลีด่า เมายาแล้ว ด่าคนนั้นด่าผู้นี้ด่าคนภาค อยู่ใกล้ผู้นี้ฟังเลย ว่าอยู่เขาขยะ
ไหม้หมด ไม่เหลืออะไรเลย
แล้วเวลาที่ไหม้เนี่ยสิบห้านาทีเท่านั้นเองนะคะ
ความเสียหายนี่มันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเพราะบ้านหลังนี้

มันก็เลยไหม้เร็วนะคะแม้ว่าเจ้าหน้าที่ดับเพลิง
ชาวบ้านจะมาช่วยกันก็ตามเนี่ยนะคะ
ส่วนผู้ก่อเหตุเผาบ้านคือในอำนาจ
จันทรเสนาอายุสามสิบสองปีลูกชายเจ้าของบ้านนั่นแหละและตอนนี้เขาอยู่ไหน
เขาดูถูกนายมณัฐแก้วศรีดาผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ชาวบ้านจับตัวไว้
เพราะช่วงที่ลงไปถึงจุดเกิดเหตุเขาคลุ้มคลั่งนะคะ
เอาตัวไปนั่งอยู่ที่ริมรั้ววัดท่ามกลางขอขออภัยนะคะ
อยู่ริมรั้วที่วัดข้างบ้านนั่นแหละค่ะเนี่ยลักษณะแบบนี้ค่ะ
เพื่อให้สงบสติอารมณ์ นายอำนาจนะคะซึ่งเป็นคนที่ไปจับกลุ่มตัวเขายอมรับว่า
ขออภัยนะคะในอำนาจเป็นคนที่เผายอมรับว่าเป็นคนเผาเอง
เพราะโกรธแม่ที่แม่ปล่อยให้ภรรยาหนีไปเช้าเมื่อวานนี้นะคะ
พอกลับมาไม่เห็นภรรยาโมโหเพราะบอกแม่แล้วว่าดูให้ดีนะอย่าให้มันหนีไป
เมื่อไม่เห็นภรรยาและไม่เห็นทั้งแม่อยู่บ้านด้วยก็เลยจุดไฟเผาบ้านตัวเองค่ะฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ เราก่อเหตุเพราะอะไรเราเผาเพราะอะไร เครียดแม่แม่ไปทำให้เราแม่ไปทำอะไรให้เราเครียด เครียดนะแม่ รัตนาเมียผมมีบทรัตนาก็แตกแยกที่วางในเมียผมหัวจะไปเมื่อเช้า
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าบ้านที่เกิดเหตุเป็นบ้านของนางละมุดวงชัยอยู่กับนายอำนาจลูกชายแล้วก็ลูกสะใภ้
ลูกชายมีประวัติเสพยาเสพติดแล้วทำร้ายภรรยาประจำบางครั้งภรรยาทนไม่ได้ก็หนีไปอยู่ที่บ้านญาติ
นายอำนาจเนี่ยหยุดอลวาดก็จะกลับมาแบบนี้กลับไปกลับมากลับไปกลับมาแบบนี้ประจำนะคะ
เคยแจ้งตำรวจพาตัวไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักแต่เมื่อกลับบ้านมากลับไปเสพยาเสพติดอีก
พอยาเสพติด มันออกฤทธิ์ค่ะคลุ้มคลั่งอีกทำลักษณะแบบเดิมอีกเหมือนกันค่ะ
ตำรวจสพห้วยหลวงนะคะจะนำตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมและสอบพยานอย่างละเอียดอีกครั้ง
เพราะนายอำนาจยังพูดจาวกไปวนมาไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ
เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปค่ะ